คุณผู้ชมค่ะไปดูคนนี้กันนี้กันบ้างดีกว่านะคะนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับพี่หม่ำนะคะ
หลายคนบอกว่าแหม่หน้าตาเปลี่ยนไปช่วงนี้
เพราะว่าอะไรอย่างที่เราทราบกันพี่หม่ำไปทำศัลยกรรมชั้นหนังตามานั่นเอง
ช่วงนี้ก็เลยต้องเรียกว่าเพชรทายตาหวาน
ภรรยาเขาแซวเองคุณผู้ชมค่ะภาพแรกนี้นะคะนี่เลยค่ะ
ดีโอคอลหาพี่หม่ำด้วยความเป็นห่วงอยากอัปเดตด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง
มาพร้อมกับแคปชั่นที่อวยพี่ชายคนสนิทบอกเลย
พระเอกในวงการบันเทิงหลบไปก่อน
เพราะว่าพระเอกคนใหม่เพชรทายแววตาสดใสกำลังมา
แล้วคุณผู้ชมดูสิตาหวานป่ะล่ะมันมีชั้นตาชัดขึ้นนะคะ
ล่าสุดพี่มดค่ะภรรยาสุดที่รักของพี่หม่ำเนี่ย
ก็เปิดโฉมใหม่เลยให้พี่หม่ำดูนะฮะ
หลังจากที่แบบว่าทำมาแล้วเนี่ยนะฮะ

คุณผู้ชมค่ะลงรูปคู่กันไปเลย
แล้วก็ทำคลิปให้เห็นไปถึงขั้นตอนที่พี่มดเนี่ย
คืออยู่ด้วยกันทำไงดีช่วยล้างแผลแต่ละวัน
ก็ได้เห็นซีนหวานหลังจากทำแผลเสร็จด้วย
ทำเสร็จปุ๊บจุ๊บแก้มบอกรักเป็นยังไง
อันนี้ไม่ได้เป็นหนึ่งในขั้นตอนการดูแลรักษานะคะ
คุณหมอไม่ได้สั่งแต่ว่าทำเองนะคะหวานไม่ไหวจริงคุณผู้ชม
ทำอะไรรู้ไหมสัมภาษณ์ความรู้สึกพี่หม่ำอัปเดตให้เสร็จสับเลย
หม่ำบอกว่าตั้งแต่ทำตามานี่นะมีคนทักว่าพี่ก็เหมือนอยู่หลายคนเหมือนกันนะ

ใช่ส่วนพี่มดนี่นะคะก็รับบทเป็นพยาบาลส่วนตัวนะคะ
แล้วก็อวยรักผัวไงคุณผู้ชมนะ
เขาจะบอกว่าพี่หม่ำสามีสุดที่รักเหมือนใคร
ไปฟังคำตอบกันค่ะ เป็นกำลังใจ
เพิ่นเด้อกดไลค์กดแชร์เด้อให้ศรรามน้ำเพชร อืมแม่มัมแม่มัม อืม ศรรามน้ำเพชร
คือกับสอนรามน้ำเพชรจ้า เอาหวานแบบพระเอกลิเกไปเลยนะ แบบพระเอก
พระเอกลิเกเขาจะทันตาชัดหวานไง

แล้วนะว่าพี่หม่ำเขาบอกว่าเขาเหมือนสอนรามน้ำเพชรเนี่ย เออนะคะไอ้เรื่องทำตาก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าเรื่องสุขภาพมากกว่าเนาะ เป็นกำลังใจให้แผลหายไวๆ
นะพี่หม่ำนะ อารมณ์ดีแบบนี้พยาบาลดีแบบนี้หายไวแน่นอน หอมของกันทั้งวันอะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่อง
บันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ